สำหรับการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
แน่นอนตอนนี้การหาเสียงเข้มข้น
ผู้รับสมัครนะครับลงพื้นที่ขอคะแนน
แล้วก็นำเสนอนโยบายแข่งกัน
เพื่อคนกรุงเทพมหานครครับ
ไปดูที่คุณชัชชาติสิทธิพันธ์กันก่อนครับ
ผู้สมัครผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
วันนี้ไปเดินหาเสียงที่ตลาดสะพาน
และตลาดโชคชัยสี่เขตลาดพร้าวครับ

ไปเจอนะฮะท่านไปเจอผิวทางเท้าขลุขระ

มีสิ่งปลูกสร้างป้ายจราจรกีดขวาง
คนแก่คนพิการใช้งานไม่สะดวกนะครับ
สายสื่อสารก็ไม่เป็นระเบียบ
คุณชัชชาติชูนโยบายเดินทางดี
พัฒนาทางเดินเท้าคุณภาพพันกิโลเมตร

แล้วก็พบการร้องเรียนเป็นจำนวนมาก
หากพัฒนาทางเท้าให้มีคุณภาพในทุกเขต
ออกแบบให้คนทุกกลุ่มสามารถใช้งานได้
มาตรฐานการก่อสร้างที่แข็งแรงคงทน
ปัจจัยส่งเสริมเศรษฐกิจสังคม
สิ่งแวดล้อมและคุณภาพชีวิตของทุกคน

สุดท้ายคนจะออกมาเดินมากขึ้น
จะควบคุมความปลอดภัยบนท้องถนนได้ด้วยครับ
ขณะที่ดรเอสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์ผู้สมัคร
ผู้ว่ากรุงเทพมหานครจากพรรคประชาธิปัตย์ครับ
วันนี้มาเดินหาเสียงที่พระไดพาร์คศรีนครินทร์
ไปแนะนำตัวนำเสนอนโยบายกับพ่อค้าแม่ค้า
แล้วก็ประชาชนที่มาจับจ่ายใช้สอยนะฮะ
ย้ำนโยบายฟุตบาททางเท้าคนเดินเท้าสำคัญที่สุดเหมือนกัน
หากได้รับเลือกเป็นผู้ว่ากอทมนะครับ
ฟุตบาททางเท้าต้องเรียบสนิทต้องสะอาด
ต้องมีถังขยะรองรับที่เหมาะสม
และต้องมีการบริการก๊อกน้ำปลาปลาฟรีทุกพื้นที่
และชูนโยบายอินเทอร์เน็ตฟรีทั่วกรุงเทพมหานคร
ไวไฟฟรี หนึ่งแสนห้าหมื่น จุด
จะทำให้กล้องวงจรปิดไม่ตาบอดเหมือนทุกวันนี้ครับ

ที่ประชาชนสามารถดูได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
นอกจากนี้จะ สนับสนุน ให้พ่อค้า แม่ค้า พี่ๆน่ารักมากเลยครับ
สามารถขายของได้ทุกวัน ไม่มีวันหยุด ยิ่งเดินยิ่ง
มันเป็นเสน่ห์เรื่องสตรีทฟู้ดของกรุงเทพมหานคร
ส่วนกรณีการคุกคามทางเพศดรเอ๊ระบุว่า

ที่ชัดเจนต่อต้านการล่วงละเมิดทางเพศ
และความรุนแรงทุกรูปแบบครับ
ชาวกรุงเทพก็เตรียมตัวใช้สิทธิ์ของท่าน